จำได้ไหมฮะที่บอกว่าคืนพระจันทร์เต็มดวง
หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์เราจะเจอความหนาว

คือวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่าน มานะครับอ๋อ
ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดนับอีกเจ็ดวัน
อากาศหนาวลมเย็นจะมาถึงกรุงเทพพอดี

อากาศหนาวเย็นก็กำลังจะค่อยๆมานะครับ

อาจจะต้องมีการเตรียมรับมือกันหน่อย
เพราะว่าฝุ่นละอองที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับ
มันมีลักษณะเป็น สารเคมีต่าง

พอเจอฝนที่จะมาก่อนอากาศหนาวเนี่ยนะครับ
ฝนจะไปรวมกับสารเคมีต่าง

ก็จะมีรู้สึกแสบคันแสบคันได้นะครับ
ไปเจอโลหะก็จะทำให้เกิดสนิมได้นะครับ

อากาศก็จะค่อยๆเย็นลงนะครับ
ดังนั้นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
อาจจะต้องเจอกับความแปรปรวนสภาพอากาศค่อนข้างแรงหน่อย
โดยเฉพาะจุดที่มีอากาศร้อนอบอ้าวอย่างกรุงเทพเนี่ย

เช้านี้เป็นยังไงกันบ้างสำหรับสภาพอากาศในเมืองไทย
รวมไปถึงคุณภาพอากาศที่คนกรุงเนี่ยนะครับ

บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย

รวมไปถึงเอาสารเคมีต่าง

ที่ลอยอยู่ข้างบนลอยอยู่ตรงพื้นเนี่ยนะครับขึ้นไปสู่บนท้องฟ้า
ในช่วงเช้าแบบนี้อากาศเย็นที่อยู่ด้านบน
ยังคงจมตัวอยู่นะครับจึงทำให้ความเข้มข้นของหมอกควัน

นี่คือภาพรวมทั่วโลกนะครับจุดสีแดงคือพื้นที่ที่มีปริมาณฝุ่นละอองเยอะ
เป็นพิเศษนะครับจะสังเกตว่าในเมืองไทยของเราก็คือจุดตรงนี้เลยนะครับ
ตรงกลางนี้ก็คือกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับ
ส่วนพื้นที่อื่นก็จะมีกระจายอยู่บ้างนะครับ
เยอะหน่อยเนี่ยนะครับก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างซะส่วนใหญ่
นี่คือในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
สังเกตว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับยังคงเป็นสีส้มสีแดงซะส่วนใหญ่นะครับ
ซึ่งก็หมายความว่าส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนนะครับ
โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับทางเดินอากาศนะครับ
รวมไปถึงการที่ออกไปทำกิจกรรมตอนเช้า
โดยเฉพาะการวิ่งตามจุดต่างอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
เช้าวันนี้เนี่ยนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครถูกจัดอันดับอยู่เป็นอันดับที่สิบหกนะครับ
จากทั่วโลกที่มีมลพิษเกิดขึ้นในเมืองนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้มีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่า
วันพรุ่งนี้จะกลายเป็นสีส้มก็คือมีความรุนแรงของหมอกควันเนี่ยนะครับ
น้อยลงก่อนที่วันพุธเนี่ยนะครับจะค่อยกลับมาเพิ่มขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นครับจะลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะว่าจะมีทั้งฝนมีทั้งลมเนี่ยนะครับ
คอยเอาฝุ่นละอองเหล่านี้ออกไปจากพื้นที่กรุงเทพมหานครดังนั้นในช่วงตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางสัปดาห์
อาจจะต้องระวังกันหน่อยโดยเฉพาะช่วงเช้าเป็นช่วงที่อากาศเย็นเนี่ยนะครับมีความ ความหนักเป็นพิเศษนะครับ
ดังนั้นเลยกดเอาพวกฝุ่นละอองต่างอยู่ใกล้พื้นดินมากเป็นพิเศษใครที่ออกกำลังกายตอนเช้าก็ต้องระวัง
นี่คือการคาดการณ์กระแสลมนะครับจะสังเกตว่าช่วงแรกๆเนี่ยนะครับกระแสลมที่พัดผ่านในบริเวณตอนกลางที่จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเอาฝุ่นละอองเหล่านี้ออกไปเนี่ยนะครับค่อนข้างบางตาแต่ไปดูในช่วงใกล้ๆวันเสาร์นี่นะครับจะสังเกตว่ามีลมแรง